คือจะพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
โรงแรมปกติต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับแขกต้อนรับคนอยู่แล้ว
แต่งานนี้แม่บ้านเขาบอกว่า
มีแขกไม่รับเชิญเข้ามาในห้องครัวเลยค่ะ

ไปดูกันค่ะว่าแขกที่ว่านี้

ไปที่ล็อบบี้เลยไปเช็คอิน

แล้วดูดิ อันนี้คือยังไงอะ

มานอนอ้วนพีอยู่ในห้องครัวแบบนี้
พี่งูเหลือมค่ะขดตัวอยู่หลังตู้แช่อาหารนะ
โดยเจ้างูเหลือมเนี่ยมันเลื้อยหนีน้ำขึ้นมา
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วมันก็มาซุกอยู่ในห้องครัว
บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมชื่อดังกลางเมืองจันทบุรีเลย

พี่กู้ภัยก็รีบรุดมาที่เกิดเหตุ
มาช่วยกันขยับตู้แช่ให้มันห่างออกจากกำแพงนิดนึง
จะได้สะดวกไงในการจับกลุ่ม
พอขยับพื้นที่ออกมาแล้วเนี่ยนะเขาก็ต้องค่อยใช้อุปกรณ์
ก็คือตะขอเหล็กยาวเนี่ยแห่กระตุ้นกระตุ้นอะ
เฮ้ยนายนายตื่นอยู่ไหมนายยังมีสติหรือเปล่า
นี่ค่ะคุณดูสิค่อยเขียมันมานะคะ
แล้วจากนั้นก็ใช้ท่อนอลูมิเนียมที่มันมีบ่วงที่ปลายท่อนเนี่ย
คล้องไปที่งูแล้วก็ช่วยกัน
ยกออกมาข้างนอกอุ้ย
ใหญ่จริง อุ้ยตัวใหญ่ตัวยาวนะหลายคนก็ลุ้นระทึกนะคะ
สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจกันไป
พอจับมันออกมาได้วัดดูสิยาวสี่เมตร
เมตรหนักสี่สิบกิโลกรัม ต้องใช้เจ้าหน้าที่สี่คนในการจับ สี่สิบกิโลกรัม

ต้องบอกจริงว่าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ไม่นึกภาพไม่ออกอะว่ามันตกใจขนาดไหน

ห้าสิบเอ็ด ปีบอกว่าก็เข้ามาทำความสะอาดในห้องครัวนั่นแหละ
สังเกตเห็นหางอะไรแว๊บมันผ่านตาไป
คล้ายกับหางงูโผล่มาจากตู้แช่
ใดนั่นแหละพอชะโงกหน้าไปดูถึงกับร้องกรี๊ด
ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย
บอกอย่างนั้นแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมา
แล้วก็ให้พนักงานที่เคาน์เตอร์โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

ตายแล้วมาเจองูในห้องครัว

ตอนนี้ฝนตกหลายที่หนีน้ำอาจจะเจอแขกไม่ได้รับเชิญแบบนี้นะ

ไม่ชอบทั้งนั้นแหละสัตว์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรแบบนี้